ในสนามเขาก็แข่งบอลกันอยู่
แต่ปรากฏว่าโอ้โหข้างสนามเนี่ย
นัวกันเลย นัวกันเลยแล้วเป็นระดับถึงแบบกำนันอะไรเลยนะคุณนะ ใช่ ค่ะ

มาจากทีมของผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย

ทีมที่สองสารวัตรกำนันส่งเข้าประกวด
อุ้ยนี่ไงบอลไทยอะไรนะสู่มวยโลก
คือบอลไทยสู่มวยไทยก่อนแหละฮะ
มวยไทยข้างสนามกันก่อนนี่แหละครับ
คือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุด

บอลไทยสู่มวยโลกอย่างที่คุณอาริยาบอก

ไม่ใช่มาทะเลาะกันแบบนี้นะจ๊ะนะครับ

มีการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนรอบชิงชนะเลิศระหว่างสองตำบลคุณก็เป็น
แข่งขันในชุมชนนะนะคุณนะในตำบลในพื้นที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับทีมฟุตบอลแรกนะฮะส่งเข้าแข่งขันโดยผู้ใหญ่บ้าน

ส่วนอีกทีมส่งแข่งขันโดยสารวัตรกำนัน

ทีมของฝั่งผู้ใหญ่บ้านเสื้อสีเหลือง
เป็นฝ่ายชนะฮะแต่หลังจบเกม

และฝั่งของผู้ใหญ่บ้านคือชายเสื้อเหลือง
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านโดนต่อยก่อนครับ
ในขณะที่มีโคศกพูดออกไม้ห้าม

แต่ว่าสรุปเกมนี้เนี่ยคุณโอ้โหบอลจบแต่คนไม่จบครับ

ผมเลยเลิกแข่งเตะบอลเพราะแบบนี้แหละ
กองเชียร์นี่แหละตัวเสี่ยมเลย
บางคนคอมเมนต์บอกว่าครั้งหน้าจัดมวยไปเลยดีกว่าพี่

แต่เป็นพลังที่ช่วยกันกระทืบแบบนี้

โดยเฉพาะเนี่ยคุณบอลท้องถิ่นเนี่ย ค่ะ

ในระดับผู้ใหญ่บ้านในระดับสารวัตรกำนัน
ตีกันเองแบบนี้นะครับ